กลับมาตรวจสอบเรื่องราวในโลกโซเชียลนะฮะสายตรวจโซเชียลต้องตรวจเรื่องนี้เลย
ว่าสอหอทำร้ายร่างกายของประชาชนจริงหรือเปล่านะครับ
คุณผู้ชมครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ในโลกโซเชียลมีการเผยแพร่คลิปวีดีโอ
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่มีชาวบ้านถูกชายในเครื่องแบบสารวัตรทหารหรือสห
ภายในซอยสำโรงจังหวัดสมุทรปราการในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนเวลาประมาณ ห้าทุ่ม
เป็นภาพนี้นะฮะความวุ่นวายที่กำลังเกิดขึ้นนะครับ
เขาบอกว่าผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ระบุว่าขณะที่ตนกำลังถ่ายคลิป
การเข้าระงับเหตุทะเลาะวิวาสของกลุ่มวัยรุ่น
แต่ปรากฏว่าตัวเองได้ถูกสอหอหญิงทำร้าย
ได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะและที่บริเวณใบหน้า
จากนั้นสหชายก็ได้สั่งให้หยุดถ่ายคลิป
และพยายามแย่งโทรศัพท์จากตนเองไป
และยังเอากระบองตีศีรษะหลายต่อหลายครั้งจนได้รับบาดเจ็บ

ใช่ฮะ ใช่ครับแล้วก็เนี่ยแหละทำร้ายร่างกายดิฉัน สหหญิงกับสหชาย
แล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ก็เป็นคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าตำรวจก็รับแจ้งความเอาไว้
เพราะว่า ทางสพสำรงเหนือเขารับแจ้งความไว้

ตกลงแล้วเป็นสอหอทำร้ายร่างกายประชาชนจริงหรือเปล่า
แล้วก็เขาบอกว่าตั้งคำถามว่าเป็นสอหอจริงหรือเปล่าอีกด้วย

ครับเรื่องนี้เองทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเรา
ก็ต้องเดินทางลงพื้นที่ไปทั้งที่โรงพัก
และก็แน่นอนครับก็ไปพบกับคนที่จัดงานคอนเสิร์ต
ถามซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นในงานคอนเสิร์ตของคุณ

ได้เข้าให้การกับตำรวจพร้อมกับเปิดเผยเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า
เรื่องราวที่อยู่ในโลกโซเชียล
เป็นการเผยแพร่ข้อมูลที่ผิด
เขาบอกแบบนี้อันนี้ผู้ร่วมจัดงานคอนเสิร์ตบอกนะครับ
เหตุการณ์นี้เริ่มจากวัยรุ่นกลุ่มที่ลงคลิป
กับกลุ่มคู่กรณีได้มีเรื่องทะเลาะวิวาดกัน

ทางเจ้าของงาน

ใช่เขาก็มีการจ้างเจ้าหน้าที่สอหอมาจริง
มาทั้งหมดหกนายแบ่งเป็นสหทหารบกห้านาย

แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่อาสาอีกห้านายมาดูแลความปลอดภัย
ตลอดงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสนุกสนาน

กลุ่มคนถ่ายคลิปได้ไปทะเลาะวิวาส
กับกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มที่มาเที่ยวงาน

และสหในการเข้าระงับเหตุ

ตัวจริงแต่เขาทำหน้าที่ของเขาจริง
ก็คือการเข้าไประงับเหตุ

กลับวิ่งไปชนกับผู้หญิงอีกคนนึง
ที่กำลังจูงลูกชายวัยสามขวบ

จนทำให้ศีรษะของลูกชายเธอเนี่ย

อุ้มลูกชายไปฝากไว้กับเจ้าหน้าที่สอหอก่อน
จากนั้นก็เข้าไปเอาเรื่อง

และสหก็พยายามที่จะเข้าห้าม
ปรามสกัดกั้นทุกกลุ่ม

คือ หนึ่ง กลุ่มวัยรุ่น สอง กลุ่มถ่ายคลิป
และสามผู้หญิงคนนี้

กับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าถูกทำร้าย

ดังนั้นการเข้าไปแจ้งความครั้งนี้กลับกลาย
เป็นว่าโลกโซเชียลเอาเรื่องราวของเธอ

ไม่ได้แจ้งความกล่าวโทษสอหอนะ
เท่าที่ฟังแล้วนะ นะฮะ
อันนี้เป็นในส่วนของผู้จัดงานเขาเล่าให้ฟังนะ
อยากฟังเสียงชี้แจงของผู้จัดงานไหม

ไม่ไม่กลุ่มกลุ่มสอหอนี้ทางทาง

มันผิดแผกไปจากสิ่งที่เขารู้สิ่งที่เขาเห็น

ซึ่งกำลังมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง
เป็นผู้เบี่ยงประเด็น ซึ่งจริง ๆ แล้วกลุ่มของตัวเอง
ถ่ายคลิปเนี่ยกำลังมีเรื่องทะเลาะวิวาดกันใช่ไหมแต่ปรากฏว่าดันเอาคลิปนี้ไปลงในโลกโซเชียล
แล้วก็มีการเบี่ยงประเด็นไปว่าสอหอทำร้ายร่างกายผู้หญิง
แล้วก็สอหอทำร้ายร่างกายประชาชนฉุดกระชากแม่กับเด็กนะครับ
ตัวเจ้าของคนจัดงานยืนยันนะครับว่าสหเขาทำหน้าที่ตามปกติของเขา
แล้วก็บอกว่าหากเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องการเชิญตัวเจ้าหน้าที่สห
ทั้งหมดมานะครับก็ยินดีที่จะประสานให้
คดีนี้พันธบรวจโทมงคลพฤกษชาติรองผู้กำกับการสพสำรงเหนือ
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แล้วก็เตรียมเรียกผู้เกี่ยวข้องมาสอบสวนต่อไปนะครับ
รอฟังนี่แหละค่ะว่าสหถ้าถูกเชิญตัวมาสอบปากคำ

เพราะตอนนี้คนที่เกี่ยวข้องก็หนึ่งกลุ่มวัยรุ่นแหละ
ที่มีปากเสียงทะเลาะวิวาสกับกลุ่มคนถ่ายคลิป
แล้วก็เชิญผู้หญิงคนนี้ที่อุ้มลูกมากำลังจะกลับบ้านพอดี
แต่ว่ามาเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็เชิญสอหอมาอีกนะครับ